เส้นทางการโกอินเตอร์ของนักแสดงบูคิวทอง
โกอินเตอร์อย่างจาพนมต้องบอกว่ากำลังไปได้สวยเลยทีเดียวนะคะ
โดยเฉพาะกับผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดของเขา Triple X

แล้วก็ได้โอกาสดีค่ะกลับมาเยี่ยมเยี่ยนเมืองไทย
บันเทิงไทยรัฐของเราก็ติดต่อขอสัมภาษณ์ไปอย่างด่วนเลยคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเขาดูว่าความท้าทายกับบทบาทใหม่ล่าสุด
รวมไปถึงการกลับมาร่วมงานกับพระเอกบูอย่างวินดีเซลด้วยค่ะ

โอ้โห โทนี่จา อีกหนึ่งครั้งครับพี่น้องชาวไทยครับ โทนี่จา สวัสดีครับ

หลังจากที่เคยร่วมงานกันมาในภาพยนตร์รถซิ่งแฟรนไชส์ Fast เจ็ด นะคะ
ล่าสุดเลยพระเอกนักบูจากฮอลลีวูดวินดีเซล
ก็ได้ดึงซุปตาหนังแอคชั่นสายเลือดไทยจาพนมค่ะ
มาร่วมลงจอกันอีกครั้งในภาพยนตร์ภาคต่ออย่าง
ภาพยนตร์บูฟอร์มยักษ์ทุนสร้างกว่า หนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเลย
ซึ่งถึงแม้ว่าจะเคยร่วมงานแล้วก็สนิทสนมกันมาก่อน
แต่จาพนมก็ยอมรับเลยว่างานครั้งนี้เนี่ยท้าทายแล้วก็ยาก

และที่น่าภาคภูมิใจมากที่สุดคุณผู้ชมก็คือ
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยค่ะที่จาเนี่ยได้นำเสนอ
แล้วก็นำไปสอนให้กับวินดีเซลได้
เรียกได้ว่าเอามาเป็นส่วนหนึ่งของฉากแอคชั่นในภาพยนตร์เรื่องนี้เลยทีเดียวค่ะ

คนไม่คาดคิดนะครับแล้วก็เป็นศอก
ถือว่าการใช้ศอกเนี่ยเป็นเป็นการอาวุธสั้น
แต่คนไม่นึกไม่ฝันว่าเรา จะออกตอนไหน

มันเหมือนการ ไม่ได้ทำไม่ได้ไม่ได้ตั้งการ์ดอะไรเลย

แล้วก็เข้ามาใช้ในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
เอาความเป็นไทยแม่ไม้มวยไทยเนี่ย
ไปลงหลักปักฐานกับฮอลลีวูดตรงนั้น

และก็การกลับมาในฐานะนักแสดงฮอลลีวูด
ซุปตานักบูสายเลือดไทยรอบนี้นะคะ
ก็นับได้ว่าได้ทีมงานระดับมืออาชีพ

บอกว่าทั้งเสื้อผ้าหน้าผม
รูปแบบการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

แถมยังมีการควบคุมเวลาสัมภาษณ์สื่อ
ช่องละห้านาทีแบบเป๊ะเลย

ใช่ดูดีทั้งแบบเสื้อผ้าหน้าผมอย่างที่บอก
มุมกล้องต่างนะคะแล้วก็นี่แหละ

ก็คือต้องเป๊ะมากคิวทองมากจริง
หรืออย่างที่บอกเลยว่ามีการ เว้นวักพัก

ก็คือให้สัมภาษณ์แค่เรื่องผลงานการแสดงเท่านั้นนะคะ

เรียกได้ว่าจาพนมของแฟนหนังชาวไทย
เป็นนักแสดงโกอินเตอร์แบบสมบูรณ์แบบไปแล้ว

ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคุณผู้ชมค่ะ
นักแสดงชาวไทยได้ไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศ
แล้วนอกจากนั้นยังนำศิลปะแม่ไม้มวยไทย

แล้วก็นำไปเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย

ที่น่าจับตามอง ใช่แล้วค่ะน่าติดตามมากๆนะคะ
ผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวียังมีรายการดีๆ อีกมากมายให้ได้ติดตามกัน กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลยค่ะ อย่ารอค่ะ กด กด กดเลย แล้ว คุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป และคุณจะไม่พลาด ชมรายการ ดีๆ อีกต่อ ไป